พาไปดูกุ้งล็อบสเตอร์เขาทำอะไร

โอ้โ ห นี่ทรมานเขา เปล่าคุณ
เฮ้ยคือเห็นแล้ว ตื่นเต้นแทนค่ะ นี่

แต่เราก็มาเปรียบเทียบกับการออกกำลังกาย

จะยิ่งแน่นขึ้นหรือเปล่านะ
อันนี้ต้องให้คุณรัชพรไปสู้นะ
คุณรัชพรสาวออกกำลังกายนะ
ถ้าซิตอัพจะสู้ได้

ไม่สู้นะคะแต่ก็ท่าทางนี่แหละถูกต้องเลยพี่มิ้นถูกเด๊ะนะคะ
ว่าจริงมันก็คือการดีดของกุ้งปกติแหละ
แต่เขาไปจับตรงหางไว้มันก็เลยท่าทางเหมือนกับคนซิตอัพนี่แหละ

ซิตอัพในแบบว่าความเร็วที่สม่ำเสมอด้วย
ใช่นะคะคลิปนี้ค่ะก็เป็นที่ฮือฮา
อยู่ในสังคมออนไลน์เกิดขึ้นที่เมืองไถหนานไต้หวันนะคะ
ก็ทุกครั้งที่ล็อบสเตอร์ดีดตัวก็เหมือนกับการซิทอัพ
คลิปนี้ก็รวมแล้วซิตอัพได้สี่ครั้งนะคะ ครับ

เก่งค่ะ ทีนี้ lobster พอไปแล้ว อันนี้ สี่ ครั้ง
อันนี้พาไปดูอีกหนึ่งตัว หก ครั้งค่ะ ครับ

ทะดา เขา ยกน้ำหนักเอ ตรง ยกน้ำหนัก

นั่นน่ะสิคะนี่เขายกแบบแข็งแรงนะแต่เห็นครั้งที่หกไหมคะ

มีการน้ำหนักเทไปสักนิดแล้วก็โอ้โห
มีการยกมือบ๊ายบาย ยอมแพ้ด้วยเหมือนโบกธงขาว
นะคะ ขอหยุดพักสักแป๊บ นี่กำลังแขนดีเชียวล่ะ
จริงอ่านพาดหัวข่าวเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
กุ้งซิตอัพปูยกน้ำหนักดิฉันก็นึกถึงภาพปูไปยา
ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ออกมา อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ปูจริง ไม่ใช่ตัวจริงตัวจริง บางคนดู

แต่จริงอย่างปูเนี่ยเขาค่อนข้างกำลังแข็งเขาแข็งแรง
กำลังแขนพูดกำลังกล้ามแล้วกันเนอะ
ข้างแข็งแรงอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องใช้เป็นอาวุธในการป้องกันตัว